นี่คืออารมณ์มาเต็มจริงค่ะ
เพราะว่ามีแรงงานสามสัญชาติเลย
ทั้งไทยทั้งกัมพูชาทั้งเมียนมา

นี่ค่ะตีกันเป็นสิบค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในแคมป์คนงานก่อสร้าง
ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามที่จะไประงับเหตุ
แล้วก็ต้องประถมพยาบาลคนเจ็บค่ะ
ซึ่งตอนที่สายตรวจสพบางพลียี่สิบกว่านายไปถึง
ในแคมป์เนี่ยโอ้มีคนงานทั้งชาวไทย ชาวเมียนมา ชาวกัมพูชา ห้าสิบ กว่าคนเนี่ย
กำลังนัวกำลังตะลุมบอลกันอยู่เลย
แล้วไปถึงนะตำรวจเองก็ต้องระวังเพราะว่าขวดเบียร์บินค่ะ

ซึ่งจากการสอบถามคนได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เป็นแรงงานไทยชาวบุรีรำเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายประจิตมะเดือเขาเล่าแบบนี้
ผมกับเพื่อนชาวกัมพูชาเนี่ยนั่งดื่มกันอยู่ที่หน้าห้องพัก
แล้วฝั่งคู่กรณีน่ะเป็นแรงงานชาวเมียนมา

ไทยกับกัมพูชานั่งดื่มอยู่ด้วยกันคู่กรณีคือเมียนมา
เสร็จแล้วก็พาพวกมามาถึงก็มารุมทำร้าย
เอาขวดเบียร์มาปลาใส่คุณเห็นไหม
ที่ต้องปิดผ้าก๊อสที่ตาขวาเพราะอะไร
เพราะว่าตัวของคนเจ็บนายประจิตนี่นะ
ถูกขวดเบียร์ปลาใส่หน้าจนบอกว่า

ซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุเขามาดูนะ

เพื่อนคนงานก็สายหัวบอกว่าเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน

เห็นแต่ละฝ่ายเนี่ยเอาขวดปลาใส่กัน
ทีนี้ตัวคนที่เขาอยู่ในแคมป์เนี่ย

แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุ

จายเกลื่อนแบบนี้เลยนะคะ เราอยู่ไหนนั่งอยู่กับใครนั่งอยู่กี่คนครับ นั่งกิน ผมนั่งกินเหล้าอยู่ครับ

เนี่ยเหรอกี่คน สามสี่คน แล้ว อืมแล้วขวดเกิด มีสามสี่คน ครับ อยู่กันสองคน
มันลอยมาได้ไงไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ยังงงอยู่เลยครับผมก็วิ่งหนีเลย

ใช่ค่ะเพราะพอมันมีขวดใบแรกแล้ว

แล้วเนี่ยจากการที่ชุนละมุนอีรุงตุงนังกันห้าสิบกว่าคน
ถามว่ามีคนเจ็บเยอะไหมที่นั่งอยู่นี่คุณผู้ชม
ก็ประมาณสิบกว่ารายเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยก็ต้องประถมพยาบาลให้
แล้วบางคนเนี่ยเอาตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
นี่คือเหตุการณ์ช่วงค่ำที่ผ่านมา
ถามว่าแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
นักข่าวของเราค่ะไปเมื่อเช้า
ไปตรวจสอบที่แคมป์นี้แคมป์คนงานเนี่ย

สภาพเนี่ยคือยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะ
แล้วก็ไปถามเบื้องต้นพยายามถามคนงานที่อยู่ในแคมป์นี่แหละ

มีคนให้ข้อมูลว่าที่ทะเลาะกัน
แล้วก็กลายเป็นยกพวกตะลุมบอลกันเนี่ย
เกิดจากการเล่นตะกร่อแล้วก็มีปากเสียงกัน
ทีนี้กลุ่มแรงงานเองเขากินอาหารด้วยกัน
แล้วก็มีปากเสียงมันก็กลายเป็นลามมาทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ

แล้วก็คนที่คุมแคมป์คนงานไปสอบปากคำ
หลังจากนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่ดูสิตอนเช้าข้าวของก็ยังกระจัดกระจายอยู่เลยนะคะ